เวลากับข่าวนี้หน่อยละกัน ใครที่เพิ่ง ครับ
เปลี่ยนมาดูไทยรัฐทีวีอยากให้ดู
ข่าวนี้ไปยาวแล้วก็ดูไปจนจบรายการ
ด้วยเรื่องด้านหลังของเราเนี่ยแหละค่ะไอรุธซ้อม
สาวดับ รุษคนนี้ประวัติแบบโชคโชนเลยนะ
คดียาเสพติดก็มีคดียิงคนตายก็มีติดคุกไปแล้ว
พ้นโทษมาเนี่ยเมื่อปีที่แล้วพอพ้นโทษมาก่อเหตุฆ่าคนตายไปอีกหนึ่งคน
ทีนี้ตำรวจพยายามสืบค่ะจนรู้ว่ารุธอยู่ในห้องนี้
แล้วในห้องนี้เอาผู้หญิงมาอยู่ด้วยแล้วทำร้าย

ใช่ค่ะเดี๋ยวจะให้ดูจังหวะที่ตำรวจบุกเข้าไปจับรุดในห้อง
แล้วมีผู้หญิงอยู่ข้างในผู้หญิงยกมือไหว้ขอบคุณเลย
ไม่คิดว่าตัวเองจะรอดชีวิตมาได้ ลองดูจังหวะนี้หน่อยค่ะครับ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมมอบมอบมอบมอบลงไปพอบุกเข้าไปแล้ว
ก็เจอตัวรุดไงตำรวจกองปราบปรามเนี่ยบุกเข้าไปในห้องเช่า
ที่ตำบลครูหาสวรรค์อำเภอเมืองจังหวัดพัทธลุงนะ
จับตัวคนก่อเหตุคนนี้นายรุธหรือว่านายธนเดชแก้วช่วงอายุ ยี่สิบเจ็ด นะคะ
คดีเขาโชคโชนมากเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่ามีอะไรบ้าง
แต่สิ่งที่ตำรวจตกใจคือเข้าไปข้างในเนี่ยเจอผู้หญิงอีกคนนึง
เรียกแบบนี้ละกันเรียกว่าเนย นี่ที่เบลอหน้าเนี่ย อ่า
แต่ว่าคือพวกเราสามคนเห็นภาพตอนเธอไม่เบลอหน้า
หน้าเธอบวมปูดตาปิดปากเสอไปหมดเลยคุณผู้ชม
ซ้อมมันหนักอะ ใช่ค่ะเนี่ยสภาพแบบนี้
จำหน้าเดิมไม่ได้เลยรอยช้ำทั่วร่างกายนี่คุณดูภาพนี้
ซึ่งต้องรีบพาตัวนางเสาเนยไปส่งโรงพยาบาล
แล้วตอนนั้นที่ตำรวจเข้าไปช่วยเนยยกมือไหว้ท่วมหัวเลยอะ
แล้วบอกว่าคิดว่าจะไม่ได้เห็นเดือนไม่ได้เห็นตะวัน
คิดว่าต้องตายในห้องนี้แล้วไม่คิดเลยว่าจะมีชีวิตรอดมาได้
โดนกักขังอยู่ในห้องแล้วโดนซ้อมโดนรุมทำร้ายมา
นี่จะเป็นเดือนแล้วนะคะตำรวจก็เลยรีบเอาตัวเธอมาส่งโรงพยาบาลพัทธลุง
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะ ว่าเธอเนี่ยจริง ๆ เป็นคนเหนือ เป็น อ่า
เป็นคนลำพูนแล้วทำไมมาอยู่พัทธลุงได้ยังไง
เดี๋ยวจะเล่าเรื่องของเธอให้ฟังเพราะว่าเธอถือเป็นเคสล่าสุดที่โดนในรุ๊ดทำร้าย
แต่มันมีเรื่องราวมาก่อนหน้านี้อีกอะค่ะ
คือการจับกลุ่มในรุธเนี่ยคุณผู้ชมฮะสืบเนื่องมาจากเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพัน
ตำรวจสนบางยี่ขันไปพบศพนะครับนางสาวกมลเนธละมุนอายุ ยี่สิบหก ปี
นี่ครับเสียชีวิตอยู่ในบ้านเช่าย่านบางกอกน้อย
สภาพของเธอถูกทำร้ายกระโหลกศีรษะแตกเลือดออกใต้เยื่อหุ้มสมองนะครับ
กระดูกสันหลังหักซี่โครงหัก กระทั่งสืบทราบว่าคนร้ายคือในรุธ นะครับ
ซึ่งในรุธเนี่ยรู้จักกับนางสาวกมลเนธผ่านแอปหาคู่คุณผู้ชม ฮะ ค่ะ
ปัจจุบันมันแพร่หลายมีหลายแอปซะเหลือเกินใช่ไหม นะฮะ อืม
คนที่เจอในแอปพวกนั้นก็มีแต่ว่าอันนี้คือใช้ผิดวิธีแล้วล่ะ
คือมันแฝงเข้าไป ออกอุบายชักชวนนะครับให้มาอยู่ด้วย
มาอยู่ปั๊บเริ่มทำร้ายร่างกายกักขังเอาไว้ในบ้าน
จนนางสาวกมลเนธถูกทำร้ายจนเสียชีวิต
แล้วรุ๊ดก็หนีไปที่พัทธลุง
จนไปถูกตำรวจกองปราบปรามบุกจับได้ในที่สุดฮะ
นี่ไงตอนจับตัวรุษได้นะเอารุษมาสอบนะ
เค้นสอบคือรุ๊ดก็บอกแหละบอกว่าเคยทำงานรับจ้างทั่วไป
ทีนี้ตอนที่ออกจากคุกมาตอนปีหกสี่ก็ไม่ได้ทำอะไร
ตำรวจก็เลยถามไงเอาแล้วตังค์ที่ได้ตังค์เอามาจากไหน
ก็บอกว่าเงินที่ได้แต่ละวันก็มาจากการเล่นพนันส่วนหนึ่ง
แล้วเขาไม่ได้คุยกับคนคนเดียวไม่ได้คุยกับผู้หญิงคนเดียวไง
เขาคุยกับผู้หญิงหลายคนบางทีก็ไปหลอกขอตังค์ผู้หญิงมา
แล้วก็เอาเงินอันนั้นมาใช้จ่าย
ทีนี้ กมลเนธที่เสียชีวิตไปแล้วก็เจอเป็นศพที่ห้องเช่าย่านบางกอกน้อยเนี่ยนะ
รุ๊ดบอกว่ารุ๊ดเป็นคนลงมือทำร้ายร่างกายจนเสียชีวิต

เนยล่ะเป็นยังไงเขาก็บอกว่าเนยก็ด้วยเหมือนกัน

รุ๊ดบอกว่ารักแล้วก็หึงหวง
คุมอารมณ์ไม่ได้มันเหมือนกับพลั้งมือ
ไม่รู้ตัวพลั้งมือแล้วก็ทำร้ายเขาไปแล้ว
เดี๋ยวคุณผู้ชมลองฟังค่ะ
รู้จักกันนานหรือยัง ครับ ผู้หญิงคนเนี้ย มีโทรศัพท์อีก อ๋อเขารู้จักกันก็ สองสามเดือน ครับ สองสามเดือนแล้ว คนเขาคนที่ไหน คบกันเนี่ยครับ

ไม่มีนะเคลียร์นะ ผมก็โอนเงินไปเก็บอะไรคือว่าสร้าง
โอ้โหเนี่ยค่ะพอรุษบอกกับตำรวจนะ
ทีนี้เรามาฟังเนยหน่อย
เนยคนที่ตัวเธอเองก็ไม่คิดว่าเธอจะรอดชีวิตเหมือนกัน
แต่เธอรอดมาได้เพราะว่าตำรวจบุกเข้าไปแล้วก็ไปช่วยเหลือเธอได้

เนยเขาเล่าแบบนี้ค่ะว่าจริงก็รู้จักผ่านทางแอปหาคู่นั่นแหละ อ๋อเหรอ
ต้นเดือนสิงหาใช่ใช่คุยกันประมาณสักเดือนนึงค่ะ
คือรุ๊ดเนี่ยเขาก็จะมีอุบายเขาจะหยอดคำหวานแหละ
ก็แชทมาทักมาประมาณว่ากินข้าวหรือยังทำอะไรอยู่มีแฟนหรือยัง
คุยกันมาสักได้ตั้งแต่ต้นเดือนสิงหา ทีนี้ พอมาเดือนกันยา ครับ
ปรากฏว่ายังไงล่ะเนยเนี่ยจริงเป็นคนลำพูนใช่ไหม
รุ๊ดก็พยายามจะชวนบอกอ้าวสาวเหนืออยากมาเที่ยวใต้ไหมล่ะ
อยากเจอตัวจริงจังเลยฝั่งเนยก็บอกว่าเออเอาจริงไม่เคยไปเที่ยวใต้เลย
เชื่อเชื่อใจในสิ่งที่รุ๊ดพูดหยอดคำหวานแล้วรุ๊ดบอกด้วยไง
เดี๋ยวออกตังค่าที่พักให้มาเถอะมาหาเถอะ
เลยนั่งรถไฟคุณผู้ชมฟังนะจากลำพูนมากรุงเทพ
แล้วนั่งรถไฟต่อจากกรุงเทพไปพัทธลุง
แต่สิ่งที่เนยเจอรุดครั้งแรก

รุธพาไปกินข้าวมันไก่เอาแล้วยังไงไม่ประทับใจยังไง
คือเนยเนี่ยเขาก็มีปัญหาเวลาเขามองตาเขาจะไม่ตรง

ทีนี้รุ๊ดตอนที่นั่งกินข้าวมันไก่อยู่
ปรากฏว่าสายตาเนยมันเหมือนกับไปมองผู้ชายโต๊ะข้าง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
ไหมเห็นว่ารุ้ถ่ายรูปรูปแบบรูปอวัยวะเพศอวัยวะเพศตัวเองส่งให้กับ
ลูกค้า แล้วลูกค้าก็จะมีการโอนตังมาร้อยบ้างสองร้อยบ้าง แล้วเนยบอกว่า

ให้ชีวิตใหม่กับเธอเลยอะค่ะ ไปให้อยู่แต่ในห้อง กี่วันแล้วที่ถูกทำร้ายเมื่อกี้ ก็ตั้งแต่อยู่นี่มาหนูไม่เคยเห็นหน้าจริงหนูเลยอะ ไม่ไม่ประมาณประมาณกี่ กี่วัน หนูหนูอยู่มาเดือนกว่าแล้วอะวันแรกมาหนูก็โดนทำร้ายแล้วอะแต่ล่าสุดนี่มันเอากรรไกรตัดผมหนูเรียบร้อยแล้ว ไม่ใช้อย่างอื่น ไม่ใช่ ถ้าใช้อุปกรณ์อย่างอื่นหนูคงตายไปแล้วพี่

คุณเนยเนี่ยนะ ดูเนี่ยขนาดเราเบลอไว้อะ

ยังพอเห็นร่องรอยโดนทำร้ายที่มัน
ไม่รู้มนุษย์ทำกับมนุษย์ด้วยกันขนาดนี้ได้ยังไงนะฮะ

สมองกระทบกระเทือนครับแต่ยังดีไม่มีเลือดข้างในสมอง
ซี่โครงเธอหักเก้าซี่คุณผู้ชม
กระดูกสันหลังตรงเอวนะมีรอยหักสามจุด
แพทย์เนี่ยระบุว่าเธอน่าจะโดนทำร้ายร่างกายด้วยการทั้งชกทั้งต่อยทั้งเตะเลยอะ
แล้วก็มีเหยียบซ้ำจนกระดูกซี่โครงหัก
เรื่องต้นทางโรงพยาบาลครับต้องระดมทีมแพทย์มาเลยนะ
เป็นแพทย์เฉพาะทางมาดูแลรักษาอย่างใกล้ชิดอย่างเต็มที่
คาดว่าเธอจะต้องรักษาตัวเนี่ยสักสามสัปดาห์ถึงหนึ่งเดือนเลยฮะ
โอ้โหแล้วแม่ของเนยบอกด้วยนะว่า
ถ้าเกิดตำรวจเข้าไปช่วยลูกสาวแม่ช้ากว่านี้สักอาทิตย์สองอาทิตย์ ลูกสาวแม่อาจจะออกมาแบบห่อผ้าขาวมาแล้วอะ คือกลายเป็นศพมาแล้วอะค่ะแล้วก่อนที่รุจจะเอาโทรศัพท์ของเนยไปขายนะก็เอาโทรศัพท์ของเนยเหมือนกับครับ ฮะ
ข้อความหาเพื่อน ปลอมเป็นเนยไงว่า ให้แบบโอนตังมาให้หน่อยกำลังลำบากสิบบาทยี่สิบบาทบ้าง ครับ อ๋อ
แต่คนโอนมา สองพัน ก็ยังมีเลยค่ะคุณผู้ชม
ในรูปโปรไฟล์เขาอะเขาใส่ชุด
มีเหมือนใส่ชุดทหารด้วยนะ เป็นการหลอกเหยื่อ อืม
แล้วก็นี่รูปนี้ค่ะพี่เบิร์ดคุณผู้ชม แบบนี้
แล้วก็ถ่ายรูปคู่กับผู้หญิงหลายรูปเลย
หนึ่งในนั้นก็มีน้องเนยด้วยค่ะที่โดนลวงมาทำร้ายร่างกาย
ประวัติของรุ๊ดไม่ธรรมดาไม่ใช่เล่น
บางคนฟังประวัติแล้วก็ถามว่านี่คือฆาตกรต่อเนื่องใช่ไหม

อย่างปีห้าเจ็ดโดนเรื่องคดียาเสพติดนะ
ปี ห้าแปด ก็โดนเรื่องยาเสพติดที่สนบางยี่ขัน
ปีห้าเก้าโดนคดีฆ่าผู้อื่นโดยใช้อาวุธปืนยิงคนอื่นตาย

แล้วตอนปีห้าเก้าเนี่ยนะโดนสารพิพากษาจำคุกสิบปีสิบหกเดือน
แต่จำคุกจริงน่ะห้าปีสิบเดือน

แล้วหลังจากนั้นก็มาก่อเหตุ
ฆ่านางสาวกมลเนธที่ห้องพักอีก ครับ
ทีนี้ที่สนบังยี่ขันนะ
หลังจากนั้นก็มาเป็นน้องเนยนี่แหละค่ะ
พัทธลุงขังอยู่ในห้องแล้วก็ทำร้ายร่างกาย
เห็นไหมประวัติรุษโชคโชนจริงๆอะคุณผู้ชมค่ะ อื้อฮือ
โอ้โหเนยนี่เกือบจะเป็นเหยื่อรายต่อไปแล้วนะ